สุวรรณภูมิกรุงเทพกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อของเรากับเมนู
กล้วยหอมคาราเมล
เป็นเรื่องง่ายเพราะว่าตอนนี้ค่ะ

แป้งสวยมาก เดี๋ยวเรา อุ้ยขอบคุณค่ะ

เอาเฮค่ะเฮแม่ อันนี้ของเรา อ่าเห็นไหมเอ่ย

เดี๋ยวเราตีวิปครีมครับ

เชฟจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับวิปครีม
เวลาเราตีวิปครีมนะครับเราจะตีวิปครีมโดยที่มันต้องเย็น

ไม่ใช่ช่องฟิตนะ ตู้เย็น ตู้เย็น ไม่ไม่งั้น

ตัวไขมันในครีมมันจะเป็นเกร็ดถูกต้อง

เชฟมัวแต่เมาส์เดี๋ยววิปครีมเราจะหายเย็น

ชอบเชฟเอ๋มากเวลาเขาทำอะไรก็ดูคล่องแคล่วมาก

คือ สี่ร้อยเนี่ยเราใส่ประมาณ ช้อนช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่ง

ปานกลางพอครับเพราะว่าถ้าเกิดมันแข็งเกินไปแล้วเนี่ย
มันจะใช้ไม่ได้ จากนี้ทำยังไงคะเชฟ
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มแคะมันออกครับ

จริงแล้วแค่กดกดกดตรงก้นมันเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลย

เวลาเราดูว่าได้หรือไม่ได้ใช่ไหมครับ

ไหนให้คุณผู้ชมดูด้วย เรายกขึ้นมาครับนี่ถ้าเกิด
ใช่แล้วมันก็ไม่หยดลงมา เชฟทำอันนี้เรียงยังไง
เชฟทำให้ดีนะอย่าให้อายเขานะเราอะ

มา เรียบร้อยครับ ปรีดอะ เอาน้ำราดสิเชฟ ตายแล้วเออ ตายแล้วอยากรู้จังเลย ไม่ได้
ไอ้พวกที่แบบว่าไส้สูงอย่างนั้นน่ะสงสัยทำออกมาคงมันเหมือนตึกใบหยก
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าแม่ทำสิแม่ของแม่ ให้ลูกทำไปเถอะ
บุรุษ
เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะนี่ถึงเวลาที่เราจะต้องให้คะแนนกันแล้ว
ซึ่งกติกาค่ะเราไม่มีการสร้างกติกาใหม่นะคะกติกาเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
คือเรามีคะแนนเต็มนะคะสำหรับความสวยงามเต็มห้าคะแนน
และสำหรับความอร่อยรสชาติอีก ห้า คะแนน
เชฟงั้นให้ความสวยงามก่อน
อาพับนะคะ อันนั้นน่ะดูแบบ เนอะคลีนดูแบบ ย้อนกลับมาดู
อันนี้มันร้อนครับเราต้องเสิร์ฟทันทีเลยเพราะฉะนั้นมันก็ละลายเป็นเรื่องปกติเนาะ
เพราะว่ากล้วยมันร้อนไง ใช่ครับพอเวลาเสิร์ฟวิปครีมปุ๊บมันก็จะละลายเนาะแต่
อันนี้ผมให้แยกกันได้ไหม ได้เอ้ยเหรอ ได้ก็ได้ ได้อะ ได้ได้ได้ นี่ อันนั้นเหมือนเด็กป.
ยังไงถ้าเกิดจะให้แยกเป็นยังไงคะ
ผมให้อันนี้ สามจุดห้า แล้วกัน โอเค ผม ให้ อันนี้ สี่ ครับอะอ่า โอ เคค่ะ

ให้รวมก็บวกกัน หารสองก็ เหลือประมาณ สามจุดเจ็ดห้าเอามาถัว เฉลี่ย

ของคุณแม่ครับของคุณแม่จริงมันละลายแล้วตอนแรกนี่คงสวยมาก

เห็น อ่าของคุณแม่ผมให้

เชฟมาทีไรให้เราน้อยทุกทีเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าจริงๆแล้วพอเวลาทานเนี่ยคนเราชอบวิปครีม
ผมชอบวิปครีม ทุกคนชอบวิปครีมผมเชื่อ

ได้ เพราะฉะนั้นรสชาติค่ะ เอา ฝั่งเราก่อน ไหมฝั่งนั้นกินปุ๊บลิ้นเสียเลยนะชิมไม่รู้รสแล้วนะ โอเคมา ชิมไปชิมมานะครับ รสชาติ คุณ ไม่ได้ใส่สารหนูหรืออะไรลงไปนะคะ ลิ้นพัง งั้นชิมของเราก่อนเนาะเชฟชิมของเราก่อนเถอะขอ
จริงเหรอครับ กลัวกลัวกลัว มา อืม

มีเบอร์คุณแม่ไหมเดี๋ยวพี่โทรไปบอกให้

ว้ายว้ายอยู่ข้างล่าง

ที่ชมกล้วยดีนี่ก็คือชมชาวสวนกล้วยแหละ

มันต้องมีการผัดอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่เละจนเกินไป

เดียครีม นี่ไงปาดครีมเลยเชฟ ขาดครีมครับ

ให้คะแนนความอร่อยเลยค่ะเชฟ เออ
ผมบวกกันให้ สี่จุดห้า แล้วกัน

ให้เราสาม วันนี้รสชาติโอเควันนี้รสชาติโอเควันนี้รสชาติโอเค วันนี้รสชาติโอเค
วันนี้ถือว่า ถือว่าทำตาม แล้ว

ของเขาเด่นตรงที่แป้งเขามีความกรอบอร่อย

แม่นะ หน้าวิปครีม

หน้าแม่เนี่ย เอ้านี่อ๋อนี่ของเชฟ เขาลองชิมของตัวเอง
ใครอะของเชฟนี่ อะ อันนี้

เหรอคะ yes yes ห้าเต็ม แป้งเราดี เฮ้ย เดี๋ยวลองชิมดูเดี๋ยวลองชิมดู

ไม่กลับค่ะ เพราะว่า

เชฟมีข้อแม้อีกแล้วนะ มันดีเด่นคนละอย่าง

เพราะว่าตัวนี้มันจะมีปริมาณวิปครีมที่มัน balance
เรียกว่ากว่าจะผ่านด่านคะแนนของเชฟเอ๋
ของหวานก็แทบจะละลายเลยล่ะค่ะงานนี้
แต่คะแนนความสวยงามไม่มีใครละลายนะคะ
เพราะฝั่งแม่บ้านท็อปได้ไป สี่จุดห้า คะแนน
ส่วนแม่บ้านอ่อมไอซ์รวบความสวยงามได้ที่ สามจุดเจ็ดห้า คะแนน
ส่วนความอร่อยก็เด็ดเป๊ะปัง
ทั้งสองทีมคว้ากันไปทีมละ สี่จุดห้า คะแนนเลยทีเดียว
แหมคะแนนสูงแบบเนี้ย
มาทำให้ทานอีกนะคะ สาวสู่สาวค่ะ

ขอบคุณเชฟนะคะ มาอีกนะ ขอบคุณเชฟเอ๋ พูดถึงเมนูนี้เนี่ย
มันมีหลากหลายขั้นตอนแต่มันทำง่ายนะ
อะไรอย่างมันแบบทำเร็วได้อะ
เอาไปทำแบบว่าเป็นกิจกรรมทำในครอบครัวได้เลยนะ

แล้วจะบอกให้ว่าถ้าเกิดว่าชมไม่ทันนะคะ
ก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ไทยรัฐทีวีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็คงจะต้องลากันไปก่อน

สามสาวหน้าสวยและเราก็มีเรื่องราวดี

แม่บ้านประจันบาน
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ